กลับมาในช่วงนี้ตีปีกกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะบินไปไหน
ก็จะบินไปแต่ว่าก่อนจะบินเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะต้องพาคุณผู้ชมไปบินไปหยิบรีโมทก่อน

เพราะว่าข่าวต่อไปนี้มีเสียงให้ฟังอยากให้ตั้งใจฟังดีกดเพิ่มเสียงสักสองสามขีด
กดเพิ่มเสียงนะครับไม่ได้กดเปลี่ยนช่องนะ

นิดนึง นิดเดี๋ยวกดผิดปุ่มใจคอไม่ดีเลยช่วงนี้
เอาล่ะคุณผู้ชมช่วงนี้จะพาบินไปที่จังหวัดยะลา
ที่บอกว่าพาบินไปชมเนี่ยนะคือพาไปชมหอนาฬิกาที่อยู่ใจกลางเมืองจังหวัดยะลา
ที่แห่งนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดยาลาเนี่ยเขาไอเดียเก๋มาก
เขาสร้างหอนาฬิกาที่มีเสียงนกด้วยมีเสียงนกขาวเสียงนกกรงหัวจุกด้วย
จะเป็นยังไงเร่งเสียงแล้วไปฟังกันเลย
ได้ยินชัดไหม สงสัยของเราจะเร่งด้วยเสียงก็ดังเหมือนกัน
ตกอกตกใจหมดเลย แต่ว่าจะได้ยินเสียงนกเนี่ยแบบคลอคลอไปเวลาแบบบอกเวลาตอนต้นชั่วโมงพอดีเลยนะคะครับ
เป็นเสียงนกเขาชาวาแล้วก็เสียงนกกรงหัวจุก
ซึ่งขันทุกต้นชั่วโมงเพื่อเป็นการบอกเวลาอยู่ที่บริเวณวงเวียนหอนาฬิกาถนนสุขยาง
ในเขตเทศบาลนครยะลา
กำลังเป็นที่สนใจของชาวบ้านในพื้นที่อย่างมากเลยนะคะ
ชาวบ้านบางคนเนี่ยถึงขั้นจอดรถเลยนะจอดรถมาฟังมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกคือ
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นสีสันที่แปลกใหม่ในพื้นที่
จะเริ่มมาช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่เองไม่นานเลยนะคะ
สำหรับจุดเริ่มต้นแนวคิดจุ๊กรูจุ๊กรูจุ๊กรูแบบนี้เนี่ยนะ
มาจากพ่อเมืองยะลาคุณอนุชิตตระกูลมุทุตานะฮะ

ใช่ค่ะคุณอนุชิตบอกว่าปิ้งไอเดีย
ต้องการสร้างเสน่ห์ให้กับเมืองยะลาเพื่อที่จะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยว
เนื่องจากว่าทุกปีและจังหวัดยาลาเขาจะมีการจัดแข่งขันมหากรรมนกเขาชาวาเสียงอาเซียน
และนกกรงหัวจุกซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีทั้งในและต่างประเทศ
รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยอย่างมาเลเซียสิงคโปร์บลูนายอินโดนีเซีย
โดยทุกครั้งเลยนะคะเมื่อทราบผลการแข่งขันก็จะมีการบันทึกเสียงของนก
ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเอาไว้เป็นเสียงนกบอกว่าเย่

คือเขาจะบันทึกเสียงของนกเขาที่ได้รับรางวัลแล้วก็ไปเปิดบนหอนาฬิกา
เพื่อให้ประชาชนได้ฟังเสียงทุกต้นชั่วโมงตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนนะคะ
ทางจังหวัดก็มอบหมายให้วิทยาลัยเทคนิคยะลาเป็นผู้ดำเนินการคิดประดิษฐ์และปรับปรุงหอนาฬิกา
ให้มีการบอกเวลาในลักษณะเหมือนกับเมืองมิวนิกที่ประเทศเยอรมนี
คุณ โอ้ดูแบบนี่มาจากต่างประเทศ

จนกระทั่งเกิดมาเป็นเสียงนกเขาชาวาแล้วก็เสียงนกกรงหัวจุก
ขันจุกรูจุกรูแบบนี้ก็สร้างสีสันให้กับพื้นที่ค่ะ แต่ผมให้แนวความคิดไปทั้งสิ้น แล้วก็เกิดการบูรณาการทำงานขึ้นมา จนเกิดเป็น เสียงนกเขา และเสียงนกกรงหัวจุกขัน เป็นสิ่งที่น่ารักเกิดขึ้นที่หอนาฬิกา เทศบาลนครยะลา อัน
นี่ก็เป็นการทำงานในลักษณะที่เรียกว่าผู้ว่าคิด เทคนิคทำ และเทศบาลรักษา
ก็เป็นความร่วมมือกันในหลายภาคส่วนนั่นเอง
ว่าคิดเทคนิคทำเทศบาลรักษา
สุดยอดเลยนะคะด้านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคยาลาก็บอกด้วยว่า
ทางวิทยาลัยมอบหมายให้อาจารย์แล้วก็นักศึกษาภาควิชาช่างกลโรงงาน
เพื่อเป็นการควบคุมระบบทำงานอัตโนมัติ
แล้วก็ได้นำเสียงนกเขาชาวาที่ชนะเลิศการแข่งขันระดับอาเซียนครั้งล่าสุด
ซึ่งเขาบอกว่านกเนี่ยมีราคาค่าตัวสูงถึงสามล้านบาท
มาเป็นเสียงต้นแบบในการบอกเวลาที่หอนาฬิกาแห่งนี้นั่นเอง
เห็นแล้วอิจฉานกจังเลยนกนี่ค่าตัวตั้งสามล้านแพงกว่าค่าตัวผมอีกนะฮะ

โอ้โหคือนกอะเขาเป็นนกที่แบบเสียงเพราะระดับการแข่งขันในอาเซียนเลยนะคะ
แต่ว่าบางคนที่แบบอยู่ในยาลาเองก็เพิ่งเคยเห็น
เพราะว่าเพิ่งจะมีขึ้นมาในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี่เอง

โน่นแน่นกเขากรูจุกจุกกรูนกมันเฝ้าดูหาชูมา
เรื่องราวนี้มันก็เข้ากับคำพูดที่ว่าน้ำลดต่อผุดนี่ของจริงเลยนะ สุภาษิตไทยนะ
ใช่แล้วครับไปที่จังหวัดสกลนครเขาบอกว่าเจอเสาไม้นับพันต้น
เป็นร่องรอยชุมชนโบราณนะครับ ไปดูกันหน่อยครับ
ที่นี่ฮะเสาไม้เก่าแก่จำนวนมากกว่าพันต้น
ลักษณะคล้ายกับเสาบ้านของคนในสมัยโบราณ
ถูกพบกระจายอยู่ในบริเวณกลางหนองน้ำสาธารณะขยาดขนาดใหญ่เลยนะครับ
ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าน้องหากในพื้นที่บ้านโนนหอม
ตำบลโนนหอมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับอ่าหนองฮากนะฮะ
น้ำแห่งนี้ก็มีเนื้อที่ราวสี่ร้อยไร่
อยู่ในระหว่างดำเนินการขุดลอกของกรมชลประธาน
ตามโครงการแก้ปัญหาภัยแรงของรัฐบาล
มีผู้รับเหมาเขานำเครื่องจักรมาขุดลอกตามแผนงานเลยล่ะ
ถามท่านนี้ดีกว่าว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
ก็คือคุณลุงอุทัยอภิวาธนสิริ
เป็นอดีตกำนันตะบนโนนหอมวัยเจ็ดสิบสี่ปีก็เล่าว่า
ที่นี่นะครับหนองหากเนี่ยนะ
หนองฮากจะหนองหากตลอดเลยหนองฮาก
มีมาตั้งแต่ยุคบรรพบรุษของชาวโนนหอมแล้ว
ที่มาของรกรากที่นี่ก็มีตำนานเล่าขานว่ามีสุนัขตัวหนึ่งนะ
คาบเนื้อกระรอกเผือกมากินแล้วก็อาเจียนในบริเวณนี้
เขาบอกว่าเป็นเพราะด้วยอิทธิฤทธิ์ของพญานาค
บันดาลให้บริเวณนี้ล่มสลายและกลายเป็นหนองอะไรนะ
ในปัจจุบันนี้แหละครับ

ตามเขาเล่ากันว่ามันเป็นเมืองขอมเก่า
เพราะสมัยเจ็ดร้อยปีเนาะหนองหานเนี่ย
คือเมืองขอม อยู่นี่กับเมืองขอม

มันได้แต่สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นบ้านเก่า
แล้วข้างบนมันโผล่น้ำขึ้นมาเนี่ยมันก็ผุก่อนไปตามกาลเวลา แต่ว่าที่มันฝังดินอยู่กับน้ำท่วม
หลังจากขุดแล้วให้เอาไว้ที่เดิม
เขาบอกว่าเนี่ยเสาที่เขาขุดขึ้นมาได้
เขาจะไปทำเป็นเสาเถียงนากลางคืนฝัน
เลย ไม่ให้ คล้ายๆเหมือนกับผีอำมันเนาะ
เจ้าที่เข้ามาบอกกูไม่ให้อะไรแบบนี้ก็ต้องต้องยอม
ผมก็บอกว่าใครเก่งก็ลงมาเอาไป
โอ้นี่ไงเป็นความเชื่อแต่โบร่ำโบราณ
ที่พื้นที่บริเวณนี้น้องฮาก

หนองห้างนี่คล้ายคำศัพท์ที่ว่าอาเจียนอะไรแบบนี้
ประมาณนั้นมั้งดิฉันก็ไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าน่าจะใช่อะ
ครับก็ชาวบ้านในพื้นที่นี้ก็ต้องการให้ภาครัฐนะครับ

เพราะเชื่อว่าในอดีตบริเวณนี้เคยเป็นชุมชนโบราณ
มีบ้านเรือนแล้วก็ผู้คนเคยอยู่อาศัยมาก่อน
อยากให้เป็นแหล่งศึกษาทางวัฒนธรรมอีกด้วยนะครับ
ก็สามารถเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางวัฒนธรรมได้เลยนะ
เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็จะได้เรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ตาม
ถิ่นที่อยู่ของเขาด้วยได้รู้จักว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง
เป็นความเชื่อด้วยของแต่ละท้องถิ่นนั่นเองนะคะ
ช่วงต่อไปคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะพาไปหาที่เซลฟี่
หาที่ถ่ายรูปสวยกันบ้างดีกว่า

น่าสนใจขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วงของตลอดหาเรื่องวันนี้
เดี๋ยวเราว่ากันเองเลยเรื่องของตลอดหาเรื่อง

ข่าวนี้เนี่ยจริงเราเล่ากันมาแล้วช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
น้องใบตองจำได้ไหมที่เราให้คุณผู้ชมดูภาพ
แล้วก็ว่ากันถึงเรื่องของวันเสาร์ที่ผ่านมาว่า
เหมาะมากกับวันเด็กเขาจะเปิดงานกันที่นี่ เขามีพิธีเปิดกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเมื่อวานนี้เปิดอย่างเป็นทางการแต่งานเขาเนี่ยยังมี
อย่างต่อเนื่องเราก็เลยนำเสนอเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยว่างช่วงไหนก็จะได้ไปเที่ยวกันได้ยาวไปจนถึงเมษาเลยนะคุณค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้ทั้งหมดเลยนะ
บอกไปเลยว่าหุ่นทั้งหมดนี้ทำขึ้นจากฟาง

คือตอนเด็กเราเคยเห็นแต่กองฟางเป็นพุ่ม
แต่เนี่ยตัวการ์ตูนต่างสัตว์ต่าง
ไม่ว่าจะเป็น ลิงพญานาคช้างหมีข้างแว่นปลา

เป็นหุ่นที่ทำขึ้นจากฟางอยู่เต็มบริเวณทุ่งนาบ้านนาอ้อหมู่ เจ็ด
ตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลย
ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดใหม่ของจังหวัดเลย
ที่สร้างขึ้นเป็นที่แรกและที่เดียวของเมืองเลย

ทำยากนะไม่ใช่ง่ายนะ
หุ่นฟางนี้ถูกจัดสร้างขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาพื้นที่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน

ที่นี่ทำขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน
บริหารจัดการกันเองในท้องถิ่นค่ะ
แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นมาสร้างมูลค่าเพิ่ม

หุ่นสัตว์ชนิดต่างเป็นสัตว์ที่มีในหมู่บ้านในชุมชน
เพื่อให้เด็กได้ศึกษาได้มาเสริมสร้างประสบการณ์แล้วก็เพิ่มศักยภาพของตัวเองด้วย
เด็กจะได้เรียนรู้สัตว์ชนิดต่างมาถ่ายรูปกันได้ด้วย
งบประมาณที่จัดทำก็คือ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง
คำว่าห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองในพื้นที่เยอะขนาดนี้นะคะ
โดยมีช่างจากจังหวัดชายนาฏที่มีฝีมือในการประดิษฐ์หุ่นนกโด่งดังมานานแล้ว
มาสร้างหุ่นฟางที่บ้านนาอ้อแห่งนี้ให้
เปิดให้นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปเข้าชมได้ทุกวันเลย
ในวันหยุดจะมากันเป็นจำนวนมาก
เป็นหมู่คณะเป็นครอบครัวก็ได้เหมือนกัน
เด็กทั้งผู้ใหญ่โรงเรียนก็มาได้
เชื่อเลยว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาคนน่าจะเยอะนะ
จะเยอะมากเลยนะคะหุ่นฟางนี้เนี่ยจะเปิดให้ได้ชมสี่เดือน
ตอนกลางคืนจะยิ่งสวยมากเลยเพราะว่า
เขาจะมีการประดับประดาษด้วยไฟสีแบบประดับที่มันแบบมีแสงสีเสียงอย่างสวยงาม
คือมีหลอดฟงหลอดไฟมาติดตั้งไว้นะไม่ต้องกลัวว่าจะมืด
และคนที่ไปเที่ยวนะคะยังสามารถแวะซื้อสินค้าที่ระลึก
อาหารอย่างข้าวหลามอาหารพื้นบ้านก็ได้
แล้วก็เครื่องดื่มที่ชาวบ้านนำมาขายอีกด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการไปแล้ว
ก็มีเด็กมาเที่ยวกันมากมายนะคะก็สร้างความสนุกสนานค่ะ
ผู้ปกครองก็พาน้องหนูมาเสร็จแล้วก็สามารถแวะซื้อของท้องถิ่น
ของพื้นเมืองกลับไปนะคะเป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย
โอ้โหที่จังหวัดเลยใช่ไหมช่วงนี้อากาศกำลังดีเลย
คือเลยเนี่ยจริงถ้าเข้าสู่หน้าหนาวเนี่ยก็จะหนาวมากอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าถ้านอกฤดูเนี่ยก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่แทบจะหนาวทั้งปีแหละ
ถูกต้องคืออากาศดีเพราะว่าอยู่ติดแม่น้ำโขงไงใช่ไหม
แล้วก็อยู่พื้นที่สูงด้วยมีทะเลหมอกมีจุดชมวิวสวย
มีสถานท่องที่ดีเยอะแยะมากมายให้ไปเที่ยวกันนะคะ
ทักทายเราสองคนพูดคุยถึงแหล่งท่องเที่ยวต่างรวมไปถึงเมื่อวานเนี่ย

รออยู่รอช่วงที่คุณชนะจะพาไปกิน

วันนี้ผมจะต้องพาไปอย่างแน่นอน
หลังจากที่ปล่อยให้คุณนั้นยึดรถผมไปวันหนึ่ง
เดี๋ยวดิฉันจะยึดกลับมาบ้างคอยดู
แต่คุณผู้ชมที่รออยู่พลาดไม่ได้
เพราะว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้า
เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรกินกันบ้างครับ